ต่อไปต่อคุณผู้ชมข่าวนี้ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมว่า
ไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตาก็จะไม่เชื่อ
สำหรับเรื่องราวปฏิหารเกี่ยวกับมูเตลูที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเขาเองเนี่ย
มีความเชื่อกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเจอกับตัวเห็นกับตามาแล้ว
เขาเล่าให้กับพี่อ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเราฟัง
ว่าคนที่พาเข้าสู่วงการนี้ก็คือพี่ชายร่วมค่ายอย่างพี่เต๋าภูสินนี่แหละ
ซึ่งเห็นว่าเขาเดินทางไปไหว้ที่โน่นทีที่นี่ที
แล้วก็เห็นพี่เต๋าเนี่ยโอ้โหปังเอาปังเอา
ก็เลยถามพี่เขาบ้างว่าเออพี่เนี่ยไปไหว้ตามที่ต่างมานี่

นี่ก็เพิ่งจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่จังหวัดนครพนมมานะหนุ่มเต๋าเนี่ย
เชื่อไหมพอกลับมาเท่านั้นแหละมีงานติดต่อเข้ามาแบบรัวเลย
มีงานติดต่อเน็กเข้ามาเพราะอะไรเพราะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนครพนม
เหมือนพี่เต๋าไง รวมไปถึงงานละครที่อยู่ก็ติดต่อมาซะอย่างนั้นอะ
แล้วก็ขอคิวด่วนด้วยนะว่าให้ไปถ่ายทำเลย
รับเลยนะว่าตัวเองเจอเรื่องแบบนี้กับตัวขนลุกมาก
คือใครไม่เจอกับตัวไม่เห็นกับตาก็ไม่รู้หรอกว่าอาการแบบนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ
ซึ่งถ้าใครจะมองว่างมงายเขาก็บอกว่าแล้วแต่เลยครับ
เพราะของแบบนี้มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
สำหรับผมเนี่ยทำแล้วมันสบายใจแล้วก็ได้ในสิ่งที่ขอตามความตั้งใจ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์คำพูดของใคร
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ก็มองว่าพอเราไปทำแล้วมันสบายใจ
แล้วผลตอบรับหรือสิ่งที่เราได้กลับคืนมามันคือความสบายใจ
แล้วมันทำให้เหมือนเรามีพลังในการทำงานงานเราเยอะขึ้น
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เชื่อไม่ได้แล้วนะคนลุกคนลุกนะ
เน็กไหว้เน็กไปทำมาแรกแล้วมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างกลับมา

เราทำแล้วเราสบายใจก็ไม่ต้องแคร์คำของใครแค่นั้นเลยครับ
ทำแล้วสบายใจไม่ต้องแคร์ใครมาก